คุณผู้ชมคะยังมีอีกหนึ่งคดีที่เราก็ยังคงเกาะติดแล้วก็ตามอัปเดตความคืบหน้าให้อยู่สำหรับกรณีอุ้มฆ่าเสียสุชาติที่จังหวัดกระบี่นะคะ
ตอนนี้เนี่ยมีการออกหมายจับเพิ่มอีกหนึ่งหมายแล้วตอนนี้ก็คือมีคนเข้ามามอบตัวแค่คนเดียวแต่ที่เหลือยังคงจับอยู่
ยังคงไล่ตามอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นบังฟิศกิบหลีหรือว่าจะเป็นบังหนีนะคะแต่ว่าล่าสุดค่ะ
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานบอกว่าเจอหัวกระสุนปืนแล้วก็ปลอกกระสุนในรถของเสียสุชาติที่ถูกเอาไปฝัง
แล้วก็เผาอำพรางอยู่ที่กลางสวนปามอะค่ะ หลังจากที่ได้ข้อมูลมาว่านายบังฟิศหรือว่านายสุริยาเนี่ยครับ
ยิงเสียสุชาติในรถก่อนที่จะแยกฝังคือเอารถไปฝังอำพรางและเผา
แล้วก็แยกเอาศพเสียสุชาติเนี่ยไปฝังอีกจุดหนึ่งนะคะ
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็เลยตรวจสอบหาพยาหลักฐานในรถของเสียสุชาติ
ก็ตอนนี้รถเนี่ยถูกนำขึ้นมาจากหลุมแล้วจอดอยู่ที่หน้าสภอ่าวนางจังหวัดกระบี่ค่ะ
โดยหลังจากที่สอบปากคำพยานบุคคลในเหตุการณ์หกคนแล้วก็บังสันผู้ต้องหาที่เข้ามอบตัวก่อนหน้านี้นะคะ
ตำรวจได้ข้อมูลเพิ่มเป็นข้อมูลใหม่ว่านายสุริยาหรือบังฟิศเนี่ยใช้ปืนยิงเสียสุชาติ
เสียชีวิตในรถของเสียสุชาติเองก่อนที่จะเอาศพไปฝังในสวนยางพารา
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็นำก้อนดินสีแดงในรถเก๋งออกมาละลายน้ำเอาตะแกรงร่อนหาหลักฐานที่คาดว่าน่าจะฝังอยู่ในดินที่มากับรถ
โดยเจอจริงนะคะเป็นหัวกระสุนปืนค่ะ
แต่ยังเป็นหัวกระสุนปืนที่ไม่ทราบขนาดสองหัวนะคะแล้วก็ปลอกกระสุนปืนอีกสองปลอกอยู่ในกองดินที่เบาะด้านหลังของรถเสียสุชาติ
มีรอยกระสุนอยู่ที่ด้านล่างของประตูหลังฝั่งขวาหนึ่งนัดด้วยค่ะ นี่คือหลักฐานใหม่ที่ได้จากการตรวจค้นรถเสียสุชาตินะคะ
ส่วนเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็ลงพื้นที่ที่สวนยางพาราซึ่งก็เป็นจุดที่ฝังศพเสียสุชาติห่างจากจุดฝังรถประมาณสักเจ็ดร้อยเมตรนะคะ
ก็เจอโทรศัพท์มือถืออยู่ห่างจากจุดฝังศพประมาณหกสิบเมตรค่ะ ตอนนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบแล้วก็กู้ข้อมูลภายในเครื่องนะคะว่ามีข้อมูลมีเบาะแสหรือว่ามีบันทึกการติดต่อใครอย่างไรบ้าง
พันตำรวจเอกตานิดรามดิตรองผู้บังคับการจังหวัดกระบี่บอกว่าชุดสืบสวนได้ข้อมูลจากการสอบปากคำพยานสำคัญที่เข้ามอบตัวค่ะ
ทำให้ได้ข้อมูลค่อนข้างอาจจะชัดเจนแล้วว่าเสียสุชาติเนี่ยถูกยิงในรถของตัวเอง
ก็เลยให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานมาพิสูจน์อีกครั้ง ส่วนกระแสข่าวที่ว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุน่าจะมีมากถึง ยี่สิบ คนเนี่ย
ตำรวจยังไม่ยืนยันนะคะบอกว่าขอเวลาทำงานก่อนแล้วก็ยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดมากกว่านี้ได้
พนักงานสอบสวนและพนักงานสืบสวนเนี่ยนะได้รวบรวมพยานหลักฐาน และได้เบาะแสที่น่าเชื่อว่านะครับ
ผู้ตายเนี่ยเสียสุชาตินะครับถูกคนร้ายยิงตายในรถก่อนที่จะเอาไปเผา นะครับ
เราก็เชิญพิสูจน์หลักฐานนะครับมาตรวจเก็บพยานหลักฐานเช่นว่า หัวกระสุนปืน นะครับ
ร่องรอยกระสุนปืนนะว่ามีไหม ซึ่งเบื้องต้นตอนนี้ พบสองหัวแล้วครับ
นะครับเพื่อยืนยันน้ำหนักพยานหลักฐานที่เราได้มานะฮะ
ส่วนเรื่องอื่นๆเราก็จะรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปครับ
ทีนี้แหมแม้กระทั่งตำรวจเองก็ยังมีเรื่องลางบอกเหตุมานะ
ได้มีแต่ชาวบ้านครับตำรวจบอกตอนที่ค้นหาหัวกระสุนปืนในรถเสียสุชาติเนี่ย
มีเจ้าหน้าที่บางคนได้กลิ่นคล้ายคล้ายศพลอยออกมา อืม
แล้วก็เจอหัวกระสุนกับปลอกกระสุนปืนเลยก็เลยคิดว่าเอ๊ะหรือว่าเสียสุชาติจะมาด้วย
ครับมาตรวจหาหลักฐานแล้วก็มาชี้จุดด้วยหรือเปล่าแล้วก็บอกว่ามีฝูงอีกาหลายสิบตัวบินวนอยู่เหนือโรงพักอ่าวนาง
เกาะตามต้นไม้ใกล้จุดจอดรถเสียสุชาติด้วยร้องเสียงดังหลายต่อหลายครั้ง
ทีมข่าวและเจ้าหน้าที่เขาก็เหมือนกับว่ามันยังไงมันมีรางอะไรไหมนะ

มันมันมีลางอะไรหรือเปล่า จากการสอบปากคำพยานปากสำคัญที่อยู่ใน
เหตุการณ์และเข้ามอบตัวกับตำรวจนะครับทำให้ทราบว่า

ที่ผ่านมาบังฟิศผู้ต้องหาโทรศัพท์มาหลอกเสียสุชาติให้ไปหาที่บ้าน
ซึ่งเปิดเป็นร้านขายของชำเพื่อจะเจรจากันเรื่องเงินที่บังฟิศยืมไป
ที่เสียสุชาติบอกว่าจะไปทวงเงินสามแสนบาทแล้วมีปากเสียงกันอย่างรุนแรง
จากนั้นประมาณสิบสองนาฬิกาบังฟิศกับพวกทำร้ายร่างกายเสียสุชาติ
แล้วก็อุ้มไปขึ้นรถกระบะสีขาวที่ตำรวจยึดได้ก่อนหน้านี้กับรถเก๋ง
ไปที่สวนยางพาราจุดพบศพ ก่อนที่บังฟิศ จะผลักเสียสุชาติ
ล้มลงที่บริเวณเบาะด้านหลังของรถเก๋งแล้วใช้ปืนยิงจนเสียชีวิต
คาดว่าจะยิงไปสามนัดนะครับ สิบสี่นาฬิกาบังฟิศทำทีเป็นขับรถของเสี่ยสุชาติกลับบ้านเพื่อสร้างหลักฐานเท็จ และให้คนเห็นว่าเสี่ยสุชาติเนี่ย
โดยใช้เส้นทางเดิมที่มีกล้องวงจรปิด ก่อนจะวกมาใช้เส้นทางที่ไม่มีกล้องวงจรปิด
เพื่อกลับไปที่บ้านของบังฟิศนี่นะฮะจากนั้นคาดว่ามีการแบ่งกลุ่มกันทำงานด้วยนะครับ
บังฟิศกับพวกอีกกลุ่มนึงเป็นคนไปจ้างรถแบ็คโฮให้ไปขุดหลุมที่สวนปาม
แล้วเผาแล้วก็กลบรถเก๋งของเสียสุชาติ
อีกกลุ่มหนึ่งคาดว่าไปจ้างรถแบ็คโฮมาขุดหลุมฝังศพเสียสุชาติในสวนยางพารา
ห่างจากจุดฝังรถประมาณเจ็ดร้อยเมตร
แล้วเอาปลอกกระสุนกับหัวกระสุนที่เคยยิงมาแล้วเนี่ยไปโรยห่างจากจุดฝังศพประมาณห้าสิบเมตร
เพื่อทำทีเหมือนกับว่ายิงเสียสุชาติในจุดนี้
หลังก่อเหตุบังฟิศหนีไปบ้านญาติที่เกาะยาวจังหวัดพังงานะครับจนกระทั่งเช้าอีกวันหนึ่ง
กิบหลีพี่ชายติดต่อให้บังฟิศกลับขึ้นฝั่งแล้วก็หลบหนีไปด้วยกัน
แต่ทั้งหมดยังต้องสอบปากคำพยานทั้งห้าคนอย่างละเอียดอีกครั้งนะครับว่า
วางแผนหรือว่าแบ่งหน้าที่กันยังไงบ้าง
แต่เอาเป็นว่าผู้ต้องหาร่วมขบวนการทั้งหมด

บางคนก็มามอบตัวแล้วคาดว่ามีเนี่ยเป็นสิบยี่สิบคน

นั่นหมายความว่าบังฟิศนี่เป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่
คือจะเรียกใครมาทำอะไรยังไงก็ได้

ก็มีบางคนก็ถามบ้างว่าเอาพี่ไหนบอกฝังวัวนี่รถอะไร บังฟิศก็บอกว่าอ๋อรถจะทิ้งแล้ว เขาให้กลบก็กลบเนี่ยฮะสามคนนี้เขาบอกเขามามอบตัวในฐานะพยานแต่ว่าขอให้ข้อมูลกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีก่อน ก่อนจะไปพบตำรวจว่า เออ อืม ค่ะ

บังฟิศบอกให้มาช่วยกลบหลุมหน่อย
หลุมกันค่ะตั้งแต่หกโมงเย็นยังเที่ยงคืนวันนั้นอะ
จนกลบกันไม่ไหวต้องไปตามแบ็คโฮอีกคันนึงมากลบอะไรประมาณอย่าง
เนี้ยค่ะนั่นแสดงว่าบังฟิศเนี่ยโอ้โห อิทธิพลในพื้นที่เนี่ย
คือเรียกใครมาเนี่ยจะให้ทำอะไรก็เหมือนกับเกรงใจ
บางคนบอกเกรงใจบังฟิศเขาให้ทำก็ต้องทำ อันนี้เหมือนที่บังสันพูดนะ
ที่เขาเป็นคนแรกที่มามอบตัวที่บอกว่าเขาสั่งให้ผมทำ
ผมต้องทำเพราะผมกลัวเขาผมแสดงว่ามันมีอะไรนอกเหนือกว่านี้
จากเปิดร้านขายของชำแล้วก็จุดรับซื้อน้ำยางของบังฟิศ
เพราะบางคนเนี่ยตำรวจไปจับได้มียาเสพติดค่ะ
บอกผมซื้อยาเสพติดซื้อจากบังฟิศ นี่ฮะผู้ต้องหาเนี่ย นั่น
ตอนนี้คาดว่าเป็นสิบหรือยี่สิบกว่าคนด้วยซ้ำนะครับ
ทีนี้ถ้าคุณผู้ชมจำได้นะคะเราเคยไล่กล้องวงจรปิด
วันที่เสียสุชาติหายตัวไปในวันที่สามพฤษภาคมให้ดูว่า
สิบโมงห้าสิบแปดนาทีเนี่ยขับรถไปหาช่างใหม่ที่อู่ซ่อมรถ
แล้วก็จะเห็นเสียสุชาติยืนคุยโทรศัพท์กับใครก็ไม่รู้อยู่ชั่วโมงหนึ่ง
แต่พอดีว่าช่างใหม่ไม่อยู่บ้านก็เลยขับรถออกจากอู่ซ่อมรถไป
แล้วก็เป็นคลิปในช่วงเวลา สิบเอ็ดโมงสี่สิบหกนาทีต่อเนื่องกันนะคะ
ที่เสียสุชาติเนี่ยขับรถไปตามถนนกระบี่เขาทอง
เพื่อที่จะมุ่งหน้าไปบ้านบังฟิศในพื้นที่ตำบลหนองทะเลอำเภอเมืองกระบี่
เส้นทางก็เป็นแบบนี้เราเคยเอาภาพกล้องวงจรปิดเนี้ยไล่ให้คุณผู้ชมดูแล้ว
เป็นแผนที่ขึ้นมาเลยว่าเสียสุชาติออกจากอู่ซ่อมรถแล้วไปที่ไหนอย่างไรบ้าง
ซึ่งจุดพบหลุมที่ฝังรถเนี่ยอยู่ห่างบ้านบังฟิศสองร้อยเมตร
จุดพบศพอยู่ห่างจากจุดพบรถเจ็ดร้อยเมตร
ทีนี้ถ้าคุณผู้ชมจำได้เราเคยให้ข้อมูลไปว่า
ชาวบ้านบอกว่าเสียสุชาติไม่ได้ขับรถเข้าไปที่บ้านบังฟิศแค่ครั้งเดียว
แต่เข้าไปสองครั้งครับเรื่องนี้ได้คำตอบแล้วนะคะว่าเป็นยังไง
คือรอบแรกที่เสียสุชาติขับรถเข้าไปน่าจะเป็นเสียสุชาติเองจริงที่ขับรถเข้าไปหาบังฟิศที่บ้าน
เพื่อไปทวงเงินสามแสนบาทตามที่บอกกับหลานไว้
ที่พยานบอกบังฟิศเป็นคนนัดให้มาด้วยซ้ำ
ถูกต้องแต่รอบที่สองที่ชาวบ้านบอกว่าเห็นว่าเสียสุชาติเนี่ยวนรถออกมา
แล้วขับกลับเข้าไปที่บ้านบังฟิศอีกทีนึง
อันนี้เนี่ยจากพยานปากสำคัญวันนี้ที่มาให้ข้อมูลกับชุดสืบสวนบอกเลยว่า
รอบแรกเนี่ยเสียสุชาติเข้าไปแล้วน่าจะถูกจับตัวเอาไว้ในบ้านแล้ว
แต่รอบสองน่าจะเป็นบังฟิศเองนั่นแหละที่ขับรถเสียสุชาติออกมา
เพื่อหลอกตาคนในระแวกนั้นว่าเสียสุชาติขับรถออกจากบ้านแล้ว

ท่านผู้ชมครับ วันนี้คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราได้คุยกับ
ภรรยาของเด็กเลี้ยงวัวของบังฟิศ
ที่ถูกใช้ให้ไปซื้อน้ำกรดค่ายาง
เพื่อเอามาราดทำลายศพบังฟิศนะฮะ

คือคนนี้เขาชื่อบังพ่อนะเขาเข้ามอบตัวแล้วนะครับ
เข้ามอบตัวกับตำรวจเป็นคนที่สองต่อจากนายสุวิทย์
น้องชายของบังฟิศถือว่าเป็นพยานปากสำคัญ
เพราะว่าตำรวจได้ข้อมูลมาต่อจิ๊กซอขยายผลได้เยอะทีเดียวนะครับ
ภรรยาของเขาถูกตำรวจเรียกมาสอบปากคำเพิ่มเติมนะครับ
เขาบอกกับเรานะครับบอกว่าวันที่สามพฤษภาคม
สามีของเธอ ไปไหนมาบ้างกลับบ้านกี่โมงอะไรยังไงนะเธอบอกกับเราว่าวันนั้นเนี่ยสามีไปเลี้ยงวัวให้กับบังฟิศตามปกติ
แล้วถูกใช้ให้ขับรถกระบะไปซื้อน้ำกรดค่ายางที่ร้านค้าหน้าปากซอยห่างจากบ้านเจ็ดกิโลเมตร
สามีบอกว่าไม่ได้ยุ่งเกี่ยวหรือว่ามีส่วนร่วม กับการตายของเสียสุชาติเลยแม้แต่
จะเอาน้ำกรดค่ายางไปทำอะไร สุดท้ายคือเอาไปราดเพื่อให้ศพเนี่ยเน่า ค่ะ
เปื่อยเร็วขึ้นนี่นะฮะ เธอเองบอกว่าเธอเชื่อมั่นในความบริสุทธิ์ของสามี
ว่าไม่มีใครไม่มีวันจะไปร่วมฆ่าใครได้เนื่องจากสามีไม่เคยทะเลาะกับใคร
อยู่ด้วยกันมาสิบเอ็ดปีกว่ามีลูกสาวอายุสิบเอ็ดขวบครอบครัวอบอุ่น ไม่มีทางที่สามี
จะเอาชีวิตครอบครัวไปแลกกับสิ่งไม่ดีแบบนี้แล้วไม่ได้มีนิสัยโหดร้ายอะไรขนาดนั้นด้วย
หวังว่าการที่สามีมามอบตัวมาแสดงความบริสุทธิ์ใจกับตำรวจเนี่ย
แล้วให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับตำรวจ จะทำให้ตำรวจเนี่ยสามารถคลี่คลายคดีนี้ได้
แล้วสามีเธอเนี่ยจะได้ชัดเจนว่าไม่ได้เกี่ยวข้องด้วย
ยางนั่นแหละ ใช่ แค่นั้น แล้วก็อาจจะช่วยช่วยกลบช่วยอะไรมีบ้างไหม มันก็ไม่ได้พูดนะมันก็ไม่ได้บอกนะไม่ได้บอกมันก็บอกแค่นั้นแหละ อยากให้ ให้บาง
แสดงความบริสุทธิ์ของตัวเองมาถามเรื่องที่ว่าแฟนบอก
อะไรบ้างว่า อะไรประมาณนั้นแต่เขาบอกว่าไปซื้อน้ำส้มค่ายาง
ที่แฟนมันบอกก็แค่นั้นแหละ แต่ว่าแฟนพี่ตั้งแต่
วันที่สามจนถึงจนถึงวันที่เขามามอบตัวพี่เขา
เขามีพิรุษมีอะไร อืม ไม่มีก็ทำงาน ก่อสร้างข้างบ้านก็
ปกตินั่นแหละ ทีมข่าวยังได้ไปพูดคุยกับพ่อตา
ของบังฟิศด้วยนะคะก็คือพ่อของภรรยาบังฟิศนะคะ
บอกว่าตัวพ่อเองก็ไม่ได้เจอลูกสาวแล้วก็ลูกเขย

ปกติแล้วเนี่ยลูกสาวก็จะโทรมาถามถ่ายสารทุกข์สุขดิบตามปกตินี่แหละ
พ่อก็มารู้จากข่าวเหมือนกันว่าบังฟิศไปก่อเหตุฆ่าคนตาย
ตอนนี้เนี่ยรู้เลยว่าลูกสาวพ่อแล้วก็หลานพ่อเนี่ยต้องตกที่นั่งลำบาก
พ่อเองก็ยังไม่ได้เจอตัวลูกสาวแล้วก็เป็นห่วงลูกมากเป็นห่วงหลานมากด้วย
ถ้าหากว่าบังฟิศกับลูกสาวฟังอยู่เนี่ย
สิ่งที่อยากจะบอกกับบังฟิศคือมามอบตัวซะ
สิ่งที่อยากจะบอกกับลูกสาวก็คือติดต่อกลับหาพ่อหน่อยพ่อเป็นห่วงค่ะ
ส่วนมากก็ไม่ ล่าสุดเขาโทรมาระบายอะไรให้ฟังบ้างไหม ไม่เลยไม่เลยไม่เลย

เราก็ไม่ได้อยู่กับมันเป็นยี่สิบปีเลยนะ
เราก็เลิกกับเลิกกับหนูเขาเลิกกับแม่เขา เพิ่งแต่งงานกันได้ไม่นานครับ อืม พ่อไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวนั้นก็เสียใจ
ไปกับเขาด้วยถ้ามันอยู่นี่ก็โอเคอยู่ ทั้งลูกสาวเราหลานเรา คือบางทีไม่น่าทำ อืม เห็น
ความคืบหน้าในการติดตามจับกลุ่มตัวบังฟิศและพวกนะครับ
ท่านผู้ชมครับที่ร่วมกันก่อคดีอุ้มฆ่านายสุชาติขาวล้วนหรือว่าเสียสุชาติ
ล่าสุดวันนี้พนักงานสอบสวนสพอ่าวนางจังหวัดกระบี่
ออกหมายจับผู้ต้องหาเพิ่มเติมอีกคนนึงนะครับ คนนี้ฮะ
นายอาลิฟช่างเรืออายุยี่สิบเจ็ดปี นายคนนี้เนี่ยเป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์
ตั้งแต่ต้นด้วยนะครับกำลังติดตามตัวอยู่นะครับ
คดีนี้พนักงานสอบสวนเท่ากับว่าออกหมายจับผู้ต้องหาแล้วห้าคน
คือนายสุรชัยหรือว่ากิบหลี พี่ชายของบังฟิศ นายสุริยาหรือว่าบังฟิศ
ที่เป็นคนลงมือทั้งหมดเลยนะครับตัวต้นเรื่องเลยนายสุริยันหรือว่าบังหนี
ตอนนี้ก็หนีกันอยู่ทั้งสามคนเนี่ยนะฮะนายสุวิทย์หรือบังสันนี่มาเข้ามอบตัวแล้ว
ตั้งแต่สิบสี่พฤษภาคมและวันนี้หมายจับเพิ่มอีกหนึ่งคนคือนายอาลิฟนะครับ
นี่ก็ยังตามตัวอยู่นะฮะยังหนีอยู่พยานปากสำคัญที่อยู่ในเหตุการณ์
ขอมามอบตัวเข้ามอบตัวให้ข้อมูลกับตำรวจมีหกคน คนหนึ่งก็คือ
คนเลี้ยงวัวชนของบังฟิศนะฮะชื่อว่าบังท่อเดิมเนี่ยบังท่อ
แต่วันนี้เราเจอภรรยาแล้วตำรวจบอกว่าเขาชื่อบังพ่อนะฮะ
ไม่ใช่คนขุดนะฮะคนกลบนะฮะคนนี้อีกคนนึงนะครับ
อีกสามคนมามอบตัวพร้อมกันเมื่อวานนี้คือบังเมฆบังบาสและบังรุษ
ทั้งหมดนี้บังฟิศเรียกให้มาช่วยกลบดินฝั่งรถเก่งของเสียสุชาติ
มีในตั้มอายุสามสิบสี่นี่เกี่ยวข้องกับการเผาและฝังรถ
ตำรวจคุมตัวได้นะฮะคนนี้ไม่ได้มอบตัว
แต่ตำรวจไปคุมตัวได้ขณะกำลังหลบหนีอยู่คนนี้ นะ ค่ะ